มาดูกันต่อนะคะพี่ปลอยไฟล์นะคะ
คนนี้ดังมากงื้องักเพลงของเขาค่ะ
สอบถามนิดนึงเห็นไปเล่นละคร

รวมไปถึงอัปเดตข่าวของแม่นกน้อยอุไรพร

ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าติดหนี้นะคะตอนนี้เป็นยังไง

ก็มีครับบางครั้งก็ขึ้นเวทีเสียงอีสานคือเก่า

ในยุคนี้มันก็คนไทยเนาะ ค่ะ